จากเรื่องของสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้มาสิ่งที่มันพิสูจน์ได้ดีกว่า
เขามีงานบวชของลูกชายของเจ้าของแพร่ปลาคุณผู้ชม
เขาก็จะมีการโปรยทานใช่ไหมโอ้โหลูกชายแพ้ปลาทั้งทีโปรยสักสามแสนดูสิ
เอาให้สมศักดิ์ศรี ให้สมศักดิ์ศรีลูกชายแพร่ปลาซะหน่อย
มันต้องไม่ธรรมดาต้องไปโปรยบนรถบรรทุกให้มันยิ่งใหญ่อลังการ
นี่บรรยากาศงานบวชอุปสมบทของนายธวัชชัยภัยวะมุติ
เป็นลูกชายของนายสุรศักดิ์แล้วก็นางสมใจ
เป็นเจ้าของแพร่ปลาโชคธวัชชัยซึ่งจัดที่วัดราชนิรมิตร
หรือว่าวัดบางม่วงที่อำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงานี่
นางฟงนางฟ้าหอบกรปภึกอะไรก็เต้นกันไปแบบนี้แหละครับ
ญาติพี่น้องก็ไปเพื่อนฝูงก็ไปพันคนทีเดียวครับ
ขบวนแห่นาคเริ่มต้นจากหมู่บ้านน้ำเข็มมุ่งหน้าไปยังวัดราชนิร
ท่ามกลางชาวบ้านเพื่อนพ้องน้องพี่ไปร่วมกันอย่างคึกคักทีเดียวนะฮะ
ตลอดเส้นทางก็จะมีเรื่องของการแห่นาครอบบทด้วยเนี่ยครับ
แล้วสิ่งสำคัญไฮไลท์ก็คือการให้หน้าขึ้นไปบนรถบรรทุกนี่แหละครับ
โปรยทานมีทั้งเงินสดของรางวัลต่างมากมาย
รวมแล้วมากกว่าสามแสนบาท

แบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยและแบงค์พัน
แล้วของรางวัลก็จะมีเรื่องของข้าวสารสิบห้ากิโล

ก็ให้หน้าขึ้นไปบนรถสิบล้อแบบนี้อยู่ที่หน้าโบสถ์นะฮะ
แล้วก็เอาลูกกรปภึกภาษาใต้เรียกว่ากำพึก
กระพึกอย่างนี้นะฮะใช้โปรยทานโปรยลงมาด้านล่างคนก็ไปแย่งกันรับ

คุณผู้ชมบางคนก็ได้เป็นเงินเป็นร้อยบาท
บางคนก็โชคดีได้รางวัลหม้อหุงข้าวพัดลมกันไป
บางคนก็ได้เป็นเงินเหรียญกันไปนะฮะ
เท่าที่เขามีการบันทึกมานะครับ
ก็อนุโมทนาบุญแล้วกันนะฮะสำหรับคนที่ไปร่วมงานและคนที่ไปบวชนะครับ